คุณผู้ชมคะพามาดูในโลกโซเชียลมีเดียหน่อยค่ะ

คราวนี้เป็นมอเตอร์ไซค์หัวร้อน
เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้จู่ไปจอด
แล้วก็ไปหาเรื่องกับคุณลุงที่ขับรถสองแถว

ผู้โดยสารที่อยู่บนรถเป็นผู้หญิงนะ
พยายามตะโกนห้ามแล้วแต่ก็ยังไม่ฟัง

โอ้โหคุณผู้ชมนะเห็นไหมมอเตอร์ไซค์สีแดงคันนั้นอะ
มีคนอุ้มเด็กอยู่บนมอเตอร์ไซค์ด้วยค่ะ

แล้วผู้โดยสารที่เขาอยู่บนรถสองแถวคันนี้
เป็นสองแถวสีน้ำเงินที่พัทยาใต้

เห็นไหมจังหวะเขาก็ไม่กล้าที่จะหยิบโทรศัพท์มือถือ
มาถ่ายหน้าของมอเตอร์ไซค์ชัด

สิ่งที่เก็บมาได้คือเห็นเสียง

ช่วงกลางคลิปหน่อยหนึ่ง

เขาตอบว่าลุงขับสองแถวเนี่ยโอ้โห

ผู้ชายที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์เขาไม่พอใจ
ที่คุณลุงขับรถสองแถวแล้วขับช้า
ช้าจนมอเตอร์ไซค์แซงไม่ได้
ทีนี้คนถ่ายคลิปก็เล่าเพิ่มเติมด้วยนะคะ
บอกว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนที่จะบันทึกภาพ
คือมอเตอร์ไซค์คนนี้เขาขี่ปาดหน้ารถเก๋งคันอื่นมาก่อนแล้ว

แล้วเขาก็เลยตะโกนด่าลุงอะ

จังหวะนั้นมีผู้โดยสารที่อยู่บนรถ
เขาก็กดกริ่งจะลงจากรถสองแถว

เหลือตัวเธอคือผู้โดยสารผู้หญิงอีกคนเดียวอยู่บนรถนะคะ
ปรากฏว่าคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค
เขาก็ปรีเข้ามาด่าลุง
ชกลุงเหมือนกับอย่างในคลิป
แล้วตอนท้ายคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้

มีผู้หญิงคนนึงอุ้มเด็กซ้อนท้ายมาด้วย
เป็นฮอนด้าคลิกสีแดงดำ
ทีนี้ผู้โดยสารผู้หญิงคนนี้เขาก็บอกนะ
เขาก็ไปรีบถามอาการของคุณลุงว่าเป็นยังไง

ไม่อยากให้แจ้งความไม่อยากให้บานปลาย
แต่ว่าในโลกโซเชียลเขาก็เป็นเดือดเป็นร้อนแทนนะ

ทำไมไม่แจ้งความทำไมไม่เอาเรื่อง

ไม่รู้จักสองแถวพัทยาซะแล้ว
มาหาเรื่องเดี๋ยวระวังเหอะ

เออเรื่องนี้ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อเหมือนกันนะ